ไปดูเรื่องของต้นตะเคียนกันหน่อยนะคะ
เขามีการขุดทำแก้มลิงกักเก็บน้ำอยู่ที่ห้วยทัพทันจังหวัดสุรินทร์
แต่ทีนี้ช่วงของการขุดไปเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่สี่ต้นด้วยกัน
ชาวบ้านพอรู้ข่าวตามระเบียบค่ะ
นอกจากเข้าไปดูแล้วเข้าไปไหว้กันสักนิดนึงไปขอโชคขอลาบกันหน่อย

ต้นใหญ่มากนะคะชาวบ้านพาไปยืนมุงดูการเคลื่อนย้ายไม้ตะเคียนโบราณขนาดใหญ่
บริเวณที่มีการขุดลอกคลองเพื่อที่จะทำแก้มลิงกักเก็บน้ำอยู่ในคลองห้วยทับทัน
ซึ่งเป็นโครงการของกรมชลประทานอยู่ในพื้นที่รอยต่อ สอง ตำบลของ สอง อำเภอนะคะ
โดยไม้ตะเคียนเนี่ยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตร ความยาวทั้งต้นเนี่ยสิบห้า เมตร
และมีรากติดอยู่รากนี่แผ่ออกมาสวยงามขนาดใหญ่
ก่อนหน้านี้ สอง วัน ขุดพบไม้ตะเคียนโบราณมาแล้ว สาม ต้นนะที่จุดใกล้ๆกันนี่แหละ
โดยต้นที่กำลังเคลื่อนย้ายล่าสุดเป็นต้นที่สี่ขนาดใหญ่และยาวกว่าสามต้นก่อนหน้านี้ด้วย
ส่วนการเคลื่อนย้ายก็ต้องใช้รถแบ็คโฮถึงสองคันเพื่อยกไม้ตะเคียนนะคะพร้อมๆกัน
แล้วก็เอายกไปใส่รถบรรทุกเทรลเลอร์ขนไปไว้ที่วัดอำภาวันวนาราม
ซึ่งตะเคียนโบราณนี้มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสิบตันค่ะ
และทุกครั้งก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไม้ตะเคียนชาวบ้านจำนวนมากก็จะร่วมกันทำพิธีเซ่นไหว้
ทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนทุกครั้งด้วยตามความเชื่อ
ณะที่ชาวบ้านหลายรายค่ะ มากราบไหว้อธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลขอให้กลับ
ไปฝันดี ฝัน ดี อ่าฮะ ฝันดี ฝันเห็น ฝันเห็นตัวเลข ครับ อ่านั่นแหละเรียกว่าฝันดี ฝัน เห็นเลขเด็ดนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะออกแล้วนะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ครับ
ออกอีกทีนี่วันที่สองนะฮะสองมีนาคมนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นวันมาคบูชา
วันพระใหญ่วันพระใหญ่เอาเว้นไปก่อนหนึ่งวัน

นายเลี้ยงนรดีอายุหกสิบสี่ปีชาวตำบลผักไหม
เชื่อว่าไม้ตะเคียนน่าจะมีอายุหลายร้อยปี
ซึ่งในช่วงสองวันที่ผ่านมามีคนพาร่างทรงมาทำพิธี
เข้าทรงอันเชิญไม้ตะเคียนแล้วก็บอกว่าเป็นอดีตเจ้าเมืองศรีขอรภูมิ
ชื่อขุนคลัง พร้อมด้วยภรรยาและครอบครัวที่ต้องการขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน
หลังจากที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินจุดนี้มานานกว่าร้อยปีแล้วค่ะ

ก็เป็นความเชื่อนะคะที่เอามาฝากกันนะคะ